สวัสดีค่ะต้องรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูเวสตีศาสตร์หน้า

สนับ
สนุนโดย Royal House สร้างบ้าน
ด้วยสมอง สมหวังเงินสั่ง

สวัสดีค่ะต้องรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูเวสตีศาสตร์หน้า

สวัสดีค่ะต้องรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูเวสตีศาสตร์หน้า

ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้า

ขอเรียกร้องความยุติธรรม
ขอเรียกร้องความเท่าเทียมกันหน่อย

กรณีของคุณตันจิตพัฒน์

คนไทยลืมง่ายไหม

ที่แล้วคุณจำความสับสนวุ่นวาย

ว่าต้องการล้มระบอบผลิตการรัฐ
สภา ผ่านไป

คดีของกปปศนั้น

นอนครับผมคงไม่สามารถพูดได้ว่าเอ่อ

มีมวลมหาประชาชนมีนาย

ธิปัตย์บ้างอยู่นั่นอยู่นี่จะมาตั้ง

แต่ผมไม่สามารถจะไปตัด

คุณมิ้นถ้า

ปิดสถานที่ราชการบ้างปิดบ้าง
หยุดงานบ้างเป็นกระบดบ้าง
ขัดขวางการเลือกตั้งบ้างขู่เข็นใช้กำลังบ้าง
ยี่ซ่องโจรบ้างเปลี่ยนแปลงการปกครอง
โดนตั้งแต่มาตราเยอะแยะครับ
มาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม มาตรา หนึ่งร้อยสิบหก มาตรา หนึ่งร้อยสิบ
คือพูดง่ายว่ามาตราเนี่ยโดนไปหลายบรรทัศน์นะ

คนที่เป็นแกนนำเนี่ยระดับแกนนำเนี่ย
คุณว่าคุณสุเทพเทือกสุบันนี่คุณ
ว่าแกมีความรู้เรื่องการเมืองไหม

หรือว่าแกเป็นคนไม่มีสตางค์นะ

ทีนี้หนึ่งในนั้นคือคุณตัน

คุณตันชื่อตัน

นามสกุลของผู้ก่อตั้งเบียร์

มีกระทั่งบริษัทอสังหาริมทรัพย

มีบริษัทเบียร์ใหญ่โต

แกคงไม่ใช้นามสกุลนี้แล้ว

เพราะว่าในยุคสมัยหนึ่งก็มีการพูดกันในครอบครัวของแกเอง
บอกว่าไม่อยากจะให้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง

เพราะยุ่งเกี่ยวการเมืองจะมีผลกระทบต่อธุรกิจ

ไหมที่บอกว่าคนชนบทไม่มีความรู้
ความเข้าใจในประชาธิปไตย
คือเป็นการให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติแล้วเขาก็เอาไปลง
แล้วก็มีการแปลจากภาษาอังกฤษกลับมาเป็นภาษาไทย
แต่ว่าคีย์เวิร์ดที่คนอ่านแล้วรู้สึกว่าถูกเหมือนโดนดูถูก
เหมือนคนชนบทโดนดูถูกก็คือประโยคที่คุณชูวิทย์พูดไปนี่แหละค่ะ
คือจริงนะถ้าถามนักการเมืองอย่างผมนะคุณมิ้น คนชนบท
คนชนบทมีความรู้เรื่องการเมืองมาก

ขณะที่คนเมืองเนี่ยทำมาหากินไม่รู้เรื่องแม้กระทั่งสอสอในเขตตัวเอง

เช้าตื่นขึ้นมาเอาลูกไปโรงเรียนนะฮะรีบทำงานหาเงินงกงกเย็นกลับมา
แล้วรีบเข้าขับรถจราจรติดขัด
เพราะว่าคนในเมืองเนี่ยไม่ได้พึ่งนักการเมืองเลยคุณมิ้นครับ
คือ หมายความ ว่าโครงสร้าง พื้นฐานต่าง โครงสร้างพื้น ฐาน
แต่คนเมืองนั้นรัฐบาลเขาถวายให้
เช่นมีไฟฟ้ารถไฟฟ้าใช่ไหม
ไฟฟ้าใต้ดินผ่านมามีสะพานผ่านมามีอะไรแก้ปัญหา
ความเจริญทั้งหลายใส่อยู่ที่ในเมือง
ในขณะเดียวกันคนชนบทต้องเรียกร้องต้องต่อสู้
ต้องรู้สิว่าใครเป็นสอสอเพื่อจะไปต่อสู้ไปเรียกร้อง
ดังนั้นคนชนบทเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้เรื่องการเมืองมากครับ
ผมยืนยันอย่างนั้นในขณะที่ผมหาเสียงมาโดยตลอดสิบปี
คุณตันเป็นคนที่ยังไม่มีประสบการณ์
ก็คงจะพูดไปในธรรมนองซึ่งต่อมาแกก็ขอโทษนะ
พ่อออกมาขอโทษตันเองก็ออกมาขอโทษด้วย
คุณตันใช่ไหมที่ไปสมัครตำรวจ

แล้วก็ไม่ได้เพราะว่าไปไปโดนต่อต้านว่าไปลื้อป้าย
สตชตอนเป็นประท้วงกปปศ.

พูดบอกว่าคนโง่คนฉลาดคนชั่วคนดี

คือแกพูดถูกแต่ใครเป็นคนตัดสิน
ปัญหาคือใครเป็นคนตัดสินว่าคนไหนโง่คนไหนฉลาด
คนไหน ชั่วคนไหนดีใช่ศาลไหมครับอืม

ผมไม่ได้พูดลึกไปถึงเรื่องของคดีแต่อย่างใด
ผมไม่ได้พูดลึกไปถึงคุณตันในลักษณะของ
นี่ผมปูทางปูให้ฟังว่า
คุณตันเป็นผู้ต้องหานัมเบอร์ที่ สิบเก้า
ในสามสิบแปดแกนนำกปปศ.
แต่เนื่องจากมีข่าวว่าคุณตันใช้บริการ
กำลังจะใช้บริการของกองทุนยุติธรรม
ทีนี้ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่ไม่ทราบ

ว่ากองทุนยุติธรรมสามารถให้อะไรได้
และผู้ที่ควรที่จะได้ประโยชน์จากกองทุนยุติธรรมเนี่ย
ไม่ใช่อย่างคุณตันนะครับ

เพราะว่าเขามีไว้แก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำ
ดังนั้นผมจะเอาเรื่องนี้มาอธิบาย
ชี้แจงแถลงไขให้ฟังนะฮะ
ผมไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องของการมงการเมืองอะไรเราพูดถึงประโยชน์ของกองทุนนี้
ตันเนี่ยเป็นหนึ่งใน ที่กำลังจะยื่นขอใช้บริการเงินทุนของกองทุนยุติธรรม
ดังนั้นคุณว่ากองทุนยุติธรรมเนี่ยเขามีไว้ให้ใคร
คนที่มี

เออเอาอย่างนี้เลยดีกว่าคนรวยคนจน
คือเขาพูดเอาไว้ชัดเจนในเว็บไซต์ของกองทุนยุติธรรมเอง
ก็ระบุชัดเจนมากนะว่าถูกตั้งขึ้นมา
เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ยากจน
ใช่ใช่เพราะอะไรครับ

คุณมิ้นคงจะไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้มากเท่าผม

ผมมองเห็นนะว่าอาจจะมีผู้บริสุทธิ์ไหม
ผู้ที่เขาต่อสู้คดีอยู่แล้วเขาประกันตัวไม่ได้
เหตุที่เขาประกันไม่ได้เพราะเขาไม่มีสตางค์นะครับ
การประกันตัวเนี่ยมันต้องใช้เงินการต่อสู้ทางกฎหมาย

โอ้โหอย่าให้พูดแล้วค่าใช้จ่าย
เอาอย่างนี้ละกันเฉพาะค่าทนายก็โดนแล้ว
ยังไม่ทำอะไรทนายต้องเอาเงินก่อนแล้วต้องมี
ถูกไหมครับถ้าคดีหนักคดีใหญ่เนี่ยก็มีละ
หมื่นห้าหมื่นแสนนึงแล้วแต่นะครับทนายเก่งไม่เก่ง
ซึ่งอันนั้นว่าไม่ได้เพราะว่าเป็นค่าวิชาชีพ
ค่าทนายค่าประกันตัว

คุณมิ้นว่าถ้าเกิดคนที่เป็นคนจนเนี่ยนะ
ก่อคดีคือคุณต้องเข้าใจนะไอ้

เพื่อนกำลังเสพยาอยู่ในห้อง
เราก็ตั้งใจไม่ได้มีอะไรเลย
ไปหาเพื่อนพอเคาะประตูเข้าไปคุยยังไม่ทันทำอะไร

บอกว่าผมไม่ได้เกี่ยวเลยผมเพิ่งเข้ามา

หมู่บ้านจัดสรรนี่แหละนะกลางค่ำ

คุณว่าคุณจะเดินออกไปมันไกลใช่ไหม

คุณก็บอกเขามอไซค์มอไซค์เดี๋ยวขอซ้อนท้ายไปลงหน้าปากซอยหน่อยได้ไหม

คุณขับออกไปก็ไปเจอด่าน
เขาไปค้นมอเตอร์ไซค์ไปเจอยาเสพติด

คุณจะบอกเมื่อกี้ผมเพิ่งขึ้นมาไม่รู้เรื่องเลย

เห็นไหมนี่ถามว่าคุณไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมายหรือเปล่า
คุณไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเลยแต่เป็นความซวยของคุณ
คนก็บอกกรรมเก่านะฮะ

คุณจะทำยังไงเดี๋ยว ผมจะมาพูดให้ฟังครับ อืม
แต่ว่ากองทุนยุติธรรมเนี่ยเขามี อะไรที่จะให้กับคนที่ไป คุณสมบัติยังไง
สักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณมิ้นครับมันมีความแตกต่างกันระหว่างคนจนกับคนรวย
ในเวลาการต่อสู้ทางกฎหมาย

คือคนจนหรือคนรวยเนี่ยอาจจะเป็นผู้บริษัทได้ใช่ไหม
แต่ว่าคนรวยเนี่ยเมื่อมีสตางค์แล้วเนี่ย
เขาก็ต่อสู้ได้ดีกว่าเขาประกันตัวเองได้

ถูกไหมครับเขาไม่จ่ายเงินค่าทนายได้
ค่าธรรมเนียมสารเขาก็จ่ายได้

ถ้าเกิดเขาต่อสู้ไม่ได้เนี่ยเขาไม่มีเงินเนี่ย
คุณคิดว่าเขาจะติดคุกไหมติดสิคะเขาไม่มีเงินประกันตัว
ติดคุกก็เพราะว่าอะไรก็เพราะไม่มีเงินประกันตัว

ธรรมเนียมศาลดังนั้นไม่มีเงินประกันตัว
ก็ต้องไปทำไม กู้ยืมเขาไปกู้ยืมเขาดอกเท่านั้นเท่านี้นะครับเมื่อไปกู้ยืมเงินเนี่ย
ถามว่าตัวเองเนี่ยต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยตกงานเนี่ยแล้ว
จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายดอกถูกไหมครับดังนั้น

ล้ำตรงนี้นะรัฐบาลได้คิด

ก็ได้ออกมาว่าเป็นพรบกองทุนประกันกองทุนยุติธรรม

ถ้าคุณมองหาคนจนกับคนรวย

คนจนได้ต่อสู้ทางกฎหมาย

ใช้ในการประกันตัวใช้ค่าทนายใช้ค่าธรรมเนียมศาลดังนั้นคนจนก็รู้สึกว่าเออมันลดความเหลื่อมล้ำลงเขาคงไม่เอาไปให้คนรวยนะ
ที่เขาสามารถต่อสู้ได้อยู่แล้วมีเงินอยู่แล้วประกันตัวเองได้อยู่แล้ว
จ้างทนายได้อยู่แล้วจะเอาไปให้ทำไม
นั่นคือเหตุผลของกองทุนยุติธรรม
เขาให้คนจนเขาให้คนไม่มีฐานะ
การจะให้เนี่ยเขาก็ต้องมีขั้นตอนราชการของเขา
แต่หลักประสงค์ของเขาคือการช่วยเหลือคนยากไร้ในการต่อสู้

นี่คือนี่คือประเด็นที่สำคัญในการออกพรบกองทุนยุติธรรม
ทีนี้ก่อนหน้านั้นเขาก็ต้องตรวจคุณสมบัติ
ถูกไหมครับเขาดูว่าคุณมีคุณสมบัติยังไง
เขาคงจะไม่มาบอกฟังคุณบอกว่าไม่มีสตางค์
เพราะว่าเขามีฐานข้อมูลของคนจน
ผู้ที่มีจำได้ไหมคะผู้ลงทะเบียนรายได้
น้อยกับทางรัฐบาลเนี่ยเขาจะมีการลงทะเบียนกันไว้
ทางกระทรวงยุติธรรมก็บอกนี่คะว่าจะไปเช็คฐานข้อมูลนั้นถ้า
มีชื่อตันเนี่ยก็เรื่องหนึ่งแต่ถ้าไม่มีเนี่ยสิ

กองทุนยุติธรรมเนี่ยเช่นไม่มีพฤติการหลบหนี
ไม่ยุ่งเหยิงเกี่ยวกับพยานในอดีตที่ผ่านมา
เช่นเป็นแพ้โดนไปจับไปว่ากระทำชำเลาเด็กอายุต่ำกว่าสิบสาม
ถ้าประกันหนึ่งล้านกองทุนยุติธรรมเขาก็มีออกให้
คนเก็บขยะไปเก็บแล้วเก็บได้ซีดีเอาไปขายไม่รู้เรื่อง
เป็นจำเลยเขาก็มีเงินกับกองทุนประกันสังคม
คือตัวเองหรือญาติเนี่ยต้องไปยื่นนะครับก็อาจจะยื่นเป็นกลุ่ม
แม้กระทั่งเป็นโจทย์เช่นเป็นชาวนารบบุรีเนี่ย
ยื่นฟ้องเนื่องจากว่าขายข้าวแล้วไม่ได้เงินฟ้องลงศรีเป็นโจทย
อืม ก็ขอเงินจากกองทุนประกันสังคมในการ
กองทุนยุติธรรมในการต่อสู้นะครับในการจ่ายค่าธรรมเนียมศาล
ค่าทนายนะครับชาวนาตัดไม้พยูนในที่ตัวเองไม่รู้เรื่อง
เป็นคนแก่คนเท่านะฮะก็ไปขอนะครับกองทุนยุติธรรมนะฮะ
ทีนี้ทีนี้คุณคุณคุณมิ้นครับ ค่ะ คุณตันนี่
แกรวยหรือแกจนเอาตรงนี้ก่อนนะนะถ้ากระทรวงยุติธรรมเนี่ย
ที่เขาบอกชื่ออะไรนะผู้ช่วยประหลัดเนี่ยถ้าไม่รู้จักว่าคุณนั้นเนี่ย
รวยหรือจนเนี่ยแหมมันก็ลำบากนะคือถ้าไม่รู้เรื่องพวกนี้แล้วเนี่ย
มันก็ไม่ต้องคุยกันเยอะมันก็ต้องไปเสียเวลาขั้นตอนอีก
ขยับเวลาทีนี้การขยับเวลาให้เวลาสิบห้าวัน
เอาไปสอบถามดูซิเอาหลักฐานมาสิคือถ้าคุณทำอย่างนั้นก็แสดงว่า
คุณไม่รู้ว่านามสกุลนี้เป็นใคร นั่นน่ะสิคือคืออย่างที่ปูมาตั้งแต่เบรกแรกว่า
นามสกุลพิรมพักดีก็เป็นนามสกุลใหญ่ในวงการธุรกิจในวงการอสังหาริมท
ไม่รู้ไม่รู้นายธวัชชัยประหลัดรองประหลัดนะฮะ
กระทรวงยุทธรรมบอกไม่รู้จะดูกับนามสกุลได้ยังไงล่ะอ่า
จะไปดูนามสกุลแล้วนามสกุลรวยเนี่ยมันก็ต้องมีหลักฐาน
ก็ให้เวลาเขาให้โอกาสเขาในการมายื่นนะทีนี้คุณต้องเข้าใจว่านี่มันเป็นเทคนิคทางกฎหมาย
เทคนิคยังไงครับเทคนิคประวิงเวลาซึ่งคนมีสตางค์เนี่ยเขาชอบใช้
จำไม่ได้เหรอคดีไอ้ชื่ออะไรที่ขับรถชนตำรวจตายอะ กระทิงแดง
กระทิงแดงนั่นน่ะ นั่นแหละครับอันนั้นก็เหมือนกันถูกไหมเขามีเทคนิค
แต่ละคนก็มีเทคนิคแต่เทคนิคอย่างเหล่านี้ คุณว่าคนจนเขามีไหม
เอาอย่างนี้ผมจะไปพูดว่าคนจนคนรวยเพราะว่าผมต้องพูดเพราะว่ากองทุนนี้
มันเป็นกองทุนให้กับคนจนให้กับคนยากไร้ให้คนเขาไม่มีที่พึ่ง
แต่มันมีคนมาฉวยโอกาสเป็นคนรวยแล้วมาใช้กองทุนของยุติธรรม
ซึ่งใช่คนยากไร้เนี่ยคุณมิ้นคุณแบ่งแยกไม่ได้ใช่ไหม
เมื่อคุณแบ่งแยกไม่ได้ปัญหาก็จะเกิดแล้วครับเพราะว่าคุณก็ต้องทำกระบวนการอะไร
สอบสวน พิจารณาตรวจสอบคุณสมบัติหลักฐานต่างๆ
เอาละทีนี้อย่างไรก็แล้วแต่นะผมก็จะพูดเรื่องของของกองทุน
ยุติธรรมที่ให้นะเป็นพรบกองทุนยุติธรรมเมื่อปีสี่เก้า
ปีที่ผ่านมามีผู้ยื่นไปสามหมื่นกว่าลายอนุมัติไปหมื่นสองนะฮะ

ดังนั้นการไม่อนุมัติเนี่ยเขาจะมีเหตุผลต่างประกอบว่า

เฉลี่ยแล้วมีผู้ยื่นสามร้อยกว่าลายต่อเดือน
ประเด็นมันมาจากเรื่องของคนที่
คือแกเนี่ยไปยื่นนะฮะโดยนาย
วิญญัติชาติมนตรี วิญ ญัติชาติ มนตรีเลขาธิการสมาพันธ์นักกฎหมายวิญญัติ ชาติมนตรีอา
เพื่อสิทธิเสรีภาพนะ ก็ได้ตั้งคำถามแต่อัยการสำนักงานคดีพิเศษว่า ใช่ค่ะ
ผู้ต้องหาคนสำคัญคือนางสาวจิตภัทรกฤษฎากร
นายเจิมศักดิ์ปิ่นทองสุริยะสายกตะศิลานิติธรล้ำ
เหลือพวกนี้เป็นแก่นำกปปสเขาบอกว่า ตั้งคำถามว่าหนึ่งคำสั่งให้เลื่อนนัดสมเหตุสมผลไหมนะ
ข้อมูลที่ว่านางจิตภัทรหรือตันเนี่ยขอเลื่อนนัดเพราะรอเงินประกันจากกองทุนยุติธรรม
หากเป็นความจริงหน่วยงานกระทรวงยุติธรรมต้องตอบสังคมให้รู้ว่า
นางสาวจิตภัทรมีฐานะร่ำรวยไม่ได้ยากจนกระทรวงยุติธรรมเชื่อว่ายากจนจริงหรือไม่
ช่วยตรวจสอบประวัติสถานะสังคมให้ดีอย่าให้เกิดความเสื่อมศรัทธากับหน่วยงานราชการ
เพราะชาวบ้านที่ยากจนเดือดร้อนจริงจะได้รับโอกาสนี้มากกว่า
และยังกล้าเอาเงินของกองทุนไปช่วยผู้ต้องหาคดีกระบด
คือคดีนี้มันเป็นคดีที่ถ้าทางการเมืองก็ต้องพูดว่ามันเป็นสองทาง
คนหนึ่งเขาบอกเขาช่วยเหลือบ้านเมือง เขาบอกเขาทำเพื่อชาติเออเขาบอกเขาทำ
เขาช่วยเหลือบ้านเมืองเขาออกมาปกป้องบ้านเมือง
ขับไล่พระเด็จการรัฐสภาที่จะนิรโทษกรรมตัวเอง
เขาทำเพื่อชาติอันนี้ต้องพูดให้ฟังก่อนนะฮะ
เราเลยไม่มีประเด็นที่ไปพูด วิพากษ์วิจารณ์ตรงนั้น นะฮะ
ยังไปไม่ถึง ยังอัยการยังเรียกมาไม่หมด แค่เรียกมา
เรียกมาก็เรียกมาไม่หมดบางคนก็อ้างว่าเป็นอาจารย์สอนหนังสืออยู่
คนก็บอกติดงานอยู่ทั้งที่นัดไปแล้วนัดไปอีก
คดีการเมืองเนี่ยมักใช้เวลานาน
คดีการเมืองในประเทศไทยเนี่ยใช้เวลาในการต่อสู้ขั้นตอนนะ
โรคนี้ต่างเหล่านี้เขาเป็นเทคนิค
ทีนี้กองทุนนี้มันมีปัญหาว่าคุณจะใช้เทคนิคไหนก็ใช้ไปเถอะ

มันก็มีความรู้สึกกระทบกระเทือนกับผู้ที่
คนยากไร้คนที่เป็นคนจน

กฎหมายเนี่ยแก้ปัญหาในการเหลื่อมล้ำความยุติธรรมซึ่ง

ตังค์ไม่มีเงินนะยากไร้
ถึงขนาดว่าต้องไปขอเงินประกันจากกองทุนนี้

ว่าไปขอเพราะอะไร
เพราะว่ากองทุนยุติธรรมเนี่ยเขา

ถ้าจำเลยจำเลยเป็นเอกชนฟ้องกันเองเนี่ย
เขาก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยเหลือ
ตรวจสอบประวัติรายได้สถานะทางสังคม
ก็ถึงขนาดว่าต้องลงพื้นที่เลย

ถ้าในประเทศนี้เนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่
ที่ยังไม่สามารถตัดสินได้ว่า

และเอาเปรียบในฐานะทางในข้อกฎหมายเนี่ย
คุณคิดว่าจะมีกฎหมายไว้ทำไม

กฎหมายกองทุนยุติธรรมเนี่ยจะมีไว้ทำไม
ในเมื่อไม่สามารถที่จะตัดสินได้

คุณต้องเอาเอกสารหลักฐานมาแสดง

คือการเลื่อนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าจริงเนี่ย
ทางกระทรวงยุติธรรมต้องรู้อยู่แล้ว
ทีนี้การเลื่อนเนี่ยก็ต้องมีเหตุผลในการเลื่อน
เพราะว่าเอกสารที่มายื่นจริง

ถ้ายังไม่รู้เนี่ยก็ไม่ควรที่จะพูดไป

มันแบ่งแยกเราออกมาเป็นสองพวก
พวกเรากับพวกมึง

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องระวังให้ดีนะ

อย่าไปพูดอะไรที่มันดูแล้วมันเหมือนกับ

ผมพูดเรื่องกองทุนยุติธรรม

เขาแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำนะ

คำว่ายุติธรรมในประเทศไทยเนี่ย
ตกลงแล้วมันหมายความว่ายังไงกันแน่

ความยากจนเป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงความยุติธรรม
แต่คนรวยก็เข้าถึงได้เหรอคะกองทุนนี้
ตกลงแล้วบ้านเราจะไม่ลดความเหลื่อมล้ำนี้จริงเหรอ

อันนี้ ทางกระทรวงทางผู้ใหญ่คงจะต้องเป็นคน
พิสูจน์ให้ประชาชนทุกคนได้เห็นนะคะว่า

ติดตามในเรื่องรอบขอบสนามกับคุณเจวรปัตรแล้วก็คุณพิชชี่ด้วย

โปรดติดตามตอนต่อไป